คุณผู้ชมฮะเรามาดูกลุ่มชาวบ้านกลุ่มนี้
เขายอมอดตลับขับตานอน
เฝ้ารอในการทำพิธีขอเลขเด็ดนะฮะจากตะเคียนสามพี่น้อง
ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลเกวียนหักที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี

ไปจุดทูบกราบไหว้แบบนี้นะครับ
โดยตะเคียนทั้งสามต้นมีชื่อว่าตะเคียนเงินตะเคียนทองและตะเคียนนาคนะครับ

ชาวบ้านก็ส่องหาเลขเด็ดกันยกใหญ่เลยว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ
ชาวบ้านบางคนบอกว่าจะนำเลขปลายประทัดที่แขวนอยู่ข้างศาลเจ้าแม่
ไปเสี่ยงโชคงวดนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ที่ทาถูทาถูเนี่ยเผื่อตาดีได้ตาร้ายอาจจะไม่ได้หน่อยนึงนะฮะ
ที่ชาวบ้านรู้สึกประหลาดใจไม่น้อยก็คือการที่มีต้นโพเนี่ย
งอกออกมาจากกลางต้นตะเคียนด้วยคุณนะครับ

เห็นว่ามีคราบบนปลายหลอดในขวดน้ำอัดลมที่มาแก้บนแม่ตะเคียนด้วยคุณ
โอ้โหตาดีมากอันนี้เป็นต้นโพที่งอกออกมาจากกลางต้นตะเคียน
เดี๋ยวถ้าตาดีอีกทีหนึ่งได้ไปดูฮะ
คราบบนปลายหลอดในขวดน้ำอัดลมที่ถูกนำมาแก้บนนะครับ
เขาบอกว่าเชื่อว่าแม่ตะเคียนจะให้โชคลาภในงวดนี้แน่นอนนะครับ
บ่ายนี้รู้เรื่องค่ะตะเคียนแล้วตะเคียนต่อเลยนะคะ
ไปไหว้แม่ตะเคียนแม่ย่าหอมจันทร์กันหน่อยค่ะที่วัดเวลุวนารามอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
จะบอกว่าตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้จนถึงกลางดึกที่ผ่านมา
ชาวบ้านแล้วก็นักเสี่ยงโชคทยอยไปส่องหาเลขเด็ดแล้วก็ไหว้ขอโชคขอลาภจากพรขอพรจากแม่ตะเคียน
ชาวบ้านต่างนำแป้งฝุ่นค่ะไปโรยโรยโรยโรยตรงไหนอะ
รากต่อตะเคียนค่ะจนขาวโพลนแบบนี้นะคะอันนั้นไม่ใช่หิมะตกนะ
แป้งฝุ่นนะคะครับนั่นเห็นไหมเอากระป๋องนั่นแหละค่ะ
ไปโรยค่ะพอขาวโพลนแบบนี้แล้วก็ถูถูวนวนวนวน
ตายแล้วนึกถึงอันนี้เลยนะปลาต้องโกะเขาต้องใช้แป้งโรยใช่ไหมคะ
แล้วก็ทุบแป้ง เออนะ อันนี้ปุ้ยหิวแล้วล่ะ
ชาวบ้านโรยแป้งเยอะนะขาวนะแสดงว่าเป็นจุดที่ให้โชคนะ
แล้วก็ชี้ค่ะอ่านแล้วก็ส่องค่ะแล้วก็ซูมค่ะแล้วก็กดแชะค่ะ
ลั่นชัตเตอร์เลยนะคะคุณนุษย์คนที่เคยเห็นแล้วก็ได้โชคมาแล้วหลายงวดบอกว่า
คืนนี้จะนำชุดไทยมาแก้บนตามที่มีการบนบานสารกล่าวเอาไว้
ส่วนงวดนี้ก็คือวันนี้ก็เห็นเลขเด็ดเด็ดเนี่ย
โผล่มาเต็มสองตาเลยแล้วก็สองตัวด้วยนะคะ
เลขนั้นก็คืออาดบอกไม่ได้นะคะ
แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะส่องผ่านหน้าจอเองแล้วกันนะคะ
ยังอยู่ที่เรื่องของตะเคียนนะนะฮะไปที่เมืองโอ่งหน่อยราชบุรีครับ
นะที่วัดบางกระนะฮะชาวบ้านแวะเวียนไปขอโชคลาภจากต้นตะเคียนสองพี่น้องเหมือนกันนะฮะ
แม่ย่าบัวเขียวกับแม่ย่าบัวคำเชื่อว่าอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี
แล้วก็ให้โชคชาวบ้านมาแล้วหลายต่อหลายงวดนะฮะงวดนี้ชาวบ้านก็ไปขอจากทั้งสองแม่นี้
แล้วก็ให้มาเหมือนกันนะฮะเป็นเลขสองตัวนายเกษมอายุหกสิบสามปีเป็นผู้ดูแลวัดแห่งนี้
ซึ่งเป็นคนสร้างสารให้กับเจ้าแม่ด้วยก็บอกว่าสิบปีก่อนเนี่ยนะ
เคยเห็นผู้หญิงผมยาวสวมชุดไทยไปนั่งห้อยขาอยู่บนต้นตะเคียนทั้งสองต้น
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่นะครับ
ต่อมาแม่ตะเคียนยังไปเข้าฝันท่านเจ้าอาวาสนะฮะพอชาวบ้านรู้ข่าวต่างนานา
มาขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่บางคนก็ได้สองตัวบางคนก็ได้สามตัว
แล้วก็มีกุมารน้อยเต็มไปหมดเลยแบบนี้นะครับ
ไปที่อ่างทองที่วัดโบดราชศรัทธาที่อำเภอโพทองนะครับ
ก็มีชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบและขอเลขจากต้นตะเคียนคู่นะครับ
นี่ต้นสูงใหญ่มากนะฮะตะเคียนคู่นี้คือยืนต้นตายพรายนะครับ
แล้วก็ตกน้ำมันไหลเป็นทางอยู่ที่บริเวณด้านหลังวัด
ชาวบ้านเรียกชื่อว่าแม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดานะครับ
มีขนาดของต้นสามคนโอบแล้วก็ที่เห็นสูงมากคือสูงสี่สิบเมตร
และชาวบ้านบอกว่ามีอายุกว่าร้อยปีนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าเคยเห็นหญิงสาวหน้าตาสวยนะครับ
ชุดขาวมายืนอยู่ที่บริเวณโคนต้นตะเคียนคู่ด้วย
ส่วนเลขเด็ดงวดนี้มีคนตาดีเห็นเป็นเลขอะไรนะฮะ
ก็ว่ากันไปตามเขาว่ากันไปตามชาวบ้านเขาว่านะฮะ
ซึ่งจะนำเลขนั้นไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อเหมือนกันนะครับ
จากแม่ย่าสร้อยสุดามาแม่ย่าศรีไพรหลานสบายทองกันหน่อย
คุณผู้ชมที่วัดเขาน้อยอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบจากเรือตะเคียนทองแม่ย่าศรีไพรหลานสบายทองนะคะ
ชาวบ้านเขาล่ำลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกว่า
เรือลำนี้จมอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาพื้นที่อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์
ระหว่างทำพิธีนำเรือขึ้นจากน้ำนั้นไซก็มีร่างทรงบอกว่าต้องนำเรือมาไว้ที่วัดนี้เท่านั้น
ชาวบ้านยังกระซิบบอกเลขเด็ดด้วยนะคะหลังจากที่ไปส่องหาในขันน้ำมนต์แล้วนี่
ก๊อฟเลขอะไรอะ จริงเหรอ ตรงไหม ตรงกับใจคุณ นี่แหละค่ะ มีในใจแล้ว ตรง ใช่
สองตัวใช่ไหม สองตัวไหมในขันน่ะ ชาวบ้านก็บอกสองตัวเหมือนกันนะฮะ ครับ ใช่ฮะ
ความเชื่อสู่บุคคลนะครับ พาไปเกาะนี้หน่อยครับไม่ไปเดี๋ยวจะไม่ จบแน่ๆรายการวันนี้นะฮะ
แต่ว่าบรรดานักเสียงโชคที่ไปก็ต้องไปเกาะติดนะฮะก็ไปดูเรื่องของยอดเงินปาก
นาคนะที่กรรมการวัดเขานับเอาไว้วันสุดท้ายแหละ
เมื่อวันที่แปดเมษายนก่อนจะปิดเกาะไปนะฮะ
เนื่องจากว่าเงินปากนาคให้โชคแบบเต็มมาแล้วด้วย

ตัวเลขก็อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนยอดบริจาคหลักหกตู้ที่ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท
ใครอยากจะลองเสี่ยงโชคกันอีกก็ไม่ว่ากัน
เพื่อจะได้เงินก้อนโตรับปีใหม่ไทยนะ

ยังอยู่กันที่ภาคอีสานนะคะพาไปสุรินถิ่นเมืองช้าง
แต่ไม่ได้พาไปดูช้างพาไปดูดอกทานตะวัน
แล้วไงอะไม่ไงค่ะคุณผู้ชมมันมีของแปลกค่ะ
เลยพามาดูนะคะมันแปลกยังไงเดี๋ยวดูหน่อยนะคะ
จัดไปก่อนเลยบ้านเลขที่ค่ะนะดอกทานตะวันมันบานอยู่บ้านเลขที่หนึ่ง
ถนนพรมเทพอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นายกลวัชระแสงมณีธนธนิตกุลอายุยี่สิบห้าปี
เป็นคนปลูกดอกไม้ดอกทานตะวันนี้ไว้ประดับบ้านเพื่อความสวยงามนะคะ
แล้วทานตะวันนานาชนิดค่ะจากการสังเกตต้นทานตะวัน
คุณผู้ชมดูดีดีนะคะจับจ้องหน้าจอเอาไว้ค่ะ
เพราะท่านจะได้อะไรดีจากหน้าจอเรานะฮะ
ปลูกเรียงรายกันไปกว่ายี่สิบต้นแต่พี่บุ๊คมันมีอยู่เพียงต้นเดียวเท่านั้น
ที่ออกดอกผิดแปลกไปจากต้นอื่น นี่ไง นี่มันออกมาเหมือนเป็นช่อเลยอะ
ใช่ เจ็ดดอกเลยเหรอ ที่ที่ทราบมาเพราะอะไร
นับได้ยี่สิบเก้าดอก จริงเหรอ มันมีข้างล่างด้วยคุณ
มันมีข้างใช่ ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะ เต็มไปหมดเลย
ทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยมาดูกันนะคะ
มีดอกเล็กด้วยไงปุ้ยใช่ก็เลยนับไปนับมาเนี่ย
ทั้งดอกบานและไม่บานนะคะยี่สิบเก้าดอกด้วยกัน เก้าดอก
อ้าวไปอีกที่หนึ่งที่นครสวรรค์นะครับที่วัดหนองขานางอำเภอท่าตะโก
ชาวบ้านก็ทยอยไปไหว้ขอโชคขอลาบขอเลขเด็ดจากกุมารเทพไอ้ไข่
มีชาวบ้านเช่าบูชาจากอำเภอศรีชนนครศรีแล้วก็นำมาถวายไว้ที่วัดแห่งนี้นะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหงวดที่ผ่านมามีชาวบ้านถูกสลากกันจำนวนมากนะครับ
ทำให้งวดนี้มีชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ต่างแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรกันบ้าง
หวังจะได้มีเงินมีทองไว้ใช้จ่ายในช่วงเทศกาลสงกรานนะครับ
โดยชาวบ้านบอกว่าไม่ผิดหวังจ้าได้เลขเด็ดจากนี่ครับ ก้านทูบเสี่ยงทาย นะครับ ค่ะ
นี่เห็นชัดเลยก็เลยเตรียมนำเลขตรงนี้ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลในตลาดท่าตะโก
เพื่อจะรอลุ้นผลการประกาศรางวัลใหญ่ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
แล้วอะเนาะ ไปต่อกันที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์ที่ชัยนาทครับนักท่องเที่ยวกับนักเสี่ยงโชคเข้าไปนะแล้วก็กระซิบขอพรจากรูปปั้นไอ้ส้มฉุนนะครับบรรยากาศก็คึกคักตามมาตรการ ใกล้มาก
เรื่องของโควิดสิบเก้าก็ต้องใส่หน้ากากกันแบบนี้นะฮะ
จากนี้ชาวบ้านก็นำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนคนที่ได้งวดที่แล้วก็ไปแก้บน
บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่ก็คึกคักเหมือนกันนะฮะ
ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาชัยนาธ
เขาบอกว่าอันนี้แม่ค้าบอกนะคุณผู้ชมผมไม่ได้บอก
แม่ค้าบอกว่างวดนี้นะคุณนักข่าวที่ขายดีนะก็เป็นเลขวันสงกรานต์แหละ อ่าฮะ

หรือปีพศปีใหม่ไทยก็หกสี่อะไรแบบนี้ขายดิบขายดี
ราคามันพุ่งไป สองสาม เท่าตัว คุณผู้ชมเชื่อไหมวันก่อนพี่บุ๊กปุ้ยครับ

ผมไปซื้อลอตเตอรี่เนอะสามใบเขาขายสามร้อย
ผมก็บอกว่าโอ้โหแค่ใบร้อยนี่ผมมันก็แพงจะแย่อยู่แล้วนะคุณแม่ค้า

เขาบอกว่าโอ๊ยก็มันมาอย่างนี้มันยิ่งมันสามใบห้าใบมันยิ่งแพงอะไรแบบนี้นะ
ผมก็บอกว่าคุณไปคุยกับยี่ปั๊วคุณให้ดีคุณอย่ามาขายอะไรมากมายขนาดนี้นะ
เออมันก็เกินไปเนอะก็แพงเกินไปเนอะ ใช่
โทรแจ้งได้ให้เบอร์ไว้เลยศูนย์สอง
แปด เก้า เก้า เก้า เก้า เบอร์ของสำนักงานสลากแจ้งเลยถ้าพบเจอการขายจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา

เกินเรื่องไปเยอะมากนะคะ
ต่อเนื่องเลยค่ะไปที่วัดพระอาจารย์แป๊ะกันหน่อยนะคะ
สมฤษีเนรธาตุพุทธคุณบางไซอายุทยาอ๋อไม่ใช่สินะฮะ
คักไปด้วยนักเสี่ยงโชคพากันไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีการนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนด้วย
บางคนบอกว่าถ้าได้แล้วในงวดที่แล้วกลับไปแก้บนใช่

นางศิวนาศสิธนาภูวดลนะคะคุณผู้หญิง
เสื้อเนี่ยเสื้อลายทหารอายุยี่สิบเก้าปีเป็นแม่ค้าชาวจังหวัดปฐุมธานี
ก็พากันยกครอบครัวไปเลยไปแก้บนเจ้าง้อปลา
หลังจากที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์ห้า
งวดที่ผ่านมาอุ้ยซื้อกี่ใบอะรับเงินไปแสนสองหมื่นบาทถ้วนเลยนะคะ
แล้วมีการส่องหาเลขเด็ดต่อในอ่างน้ำมนต์
เขาบอกว่าเป็นเลขโสลดสารตะในงวดนี้มีหกตัวด้วยกัน
แล้วแต่ใครจะจับคู่คู่ใครคู่มันนะคะแต่ไม่ใช่คู่เราก็แล้วกัน
ไปที่สุพรรณบุรีนะฮะที่วัดอุทุมพรารามหรือว่าวัดไผ่แขกที่อำเภอเมืองนะครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวแล้วก็นักเสี่ยงโชคเนี่ย
แวะเวียนมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเทศกาลสงกรานกันตลอดทั้งวันเลย
โดยเฉพาะการไหว้หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้านะครับ
มีชาวบ้านนำพัดลมไปถวายแก้บนจำนวนมาก
หลังขอพรแล้วได้สมปรารถนาปัดเป่าสิ่งโชคร้าย

อกจากนี้ยังมีชาวบ้านมาขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้จ้อย
เด็กวัดไผ่แขกหรือว่ากุมารเก๊กหล่อ
พร้อมนำเลขก้านทูบไปเสี่ยงดวงกันงวดนี้ด้วยนะครับ
บางคนก็ กระซิบขอ พรพ่อขุน ช้างม้ หาเศรษฐี ภายในแปดสามครั้งเลยโอ
พร้อมกับส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์กันด้วย

ส่วนที่ศาลคุณยายภูนศรีใกล้กับสามแยกทางเข้า
สถานีตำรวจภูทรลานศักดิ์ที่อุทัยครับ

มีชาวบ้านเนี่ยเราก็ขับรถผ่านไป

ชาวบ้านบอกว่าอ๋อมาแก้บนคุณนักข่าว

คนก็ไปไหว้ขอกันทั้งวันนะฮะ
ก็เลยนำเลขหลักกิโลเมตรที่ศาลนะฮะกิโลเมตรอะไรล่ะยี่สิบห้ากับยี่สิบเก้าเนี่ย
ปากเหมืองอีกห้ากิโลห้วยขาแข้งยี่สิบห้ากิโล
ตรงนี้กมยี่สิบเก้าอ้าวชาวบ้านก็เอาตรงนี้แหละเอาไปเสี่ยงโชคกัน
นะฮะก็แล้วก็มีทะเบียนของรถกระบะที่มาแก้บนแปดกไก่มม.
คุณผู้ชมนะคนเขาก็ไปกันเยอะเมื่อวานนี้ฮะ ไปที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วัดล่ำช้างนะคะเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองอายุกว่าเจ็ดร้อยปีค่ะ
ชาวบ้านเขาไปกราบไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์พระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนาศรีเมืองเชียงใหม่นะ
ชื่อเป็นมงคลมากชาวบ้านไปขอโชคขอลาบขอพรกันจำนวนมาก
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์นะคะ
แล้วจะบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเชื่อเถอะค่ะเพราะว่ามันมีหลักฐานให้ปรากฏแล้ว

มีคนถูกรางวัลสิบหกงวดติดต่อกันแล้วจ้

ไปดูที่รูปปั้นฤษีนารอดมีคนนำมาไว้ภายในอุโมงเจดีของวัดนะชาวบ้านฮือฮา
เพราะท่าทางนั่งเขียนหนังสือตัวเลขงวดที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ
ที่มีคนเอาตัวเลขที่ คือไปตีจากว่าท่านเนี่ยเขียนเป็นเลขอะไรนั่นน่ะ นี่ไง
นั่นแหละค่ะไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ถูกรางวัลนะคะ
ซึ่งเป็นที่น่าแปลกที่แต่ละคนก็เห็นตัวเลขไม่เหมือนกันด้วยนะ

ใช่นั่นแหละค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งนะฮะที่บ้านหนองบัวบานตำบลสุมเศร้าอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี

นายสมพรพาเผาพ่อจ้ำประจำวัดศรีสว่างวงนะครับ
ก็เป็นบ้านหลังของพ่อจ้ำเลยที่ลานหน้าบ้านเนี่ย
จำได้ทำพิธีบวงสวงรดน้ำให้กับรูปปั้นพ่อปู่แม่ย่านะครับ
โดยในช่วงของการทำพิธีบวงสวง
จ้ำได้นำกล่าวบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และในขณะที่ชาวบ้านกำลังกล่าวตามเนี่ย
จ้ำก็เกิดอาการผิดปกติแล้วครับ
ใช้มือตบพื้นแล้วก็ส่งเสียงดังเหมือนคนโมโหขึ้นมาทันที
ชาวบ้านจึงเชื่อว่าพระอุปคุฎเข้าแฝงร่างพ่อจ้ำ
แถมพ่อจ้ำยังขอสูบบุหรี่ครั้งละสองมวล
ทั้งที่ปกติแล้วพ่อจ้ำไม่สูบบุหรี่เลยนะฮะ
แต่อาการนี้เกิดได้ไม่นานก็หายเป็นปกตินะครับ
หลังจากเสร็จพิธีแน่นอนก็มาดูที่เมื่อกี้ฮะ
สมุดที่พ่อจ้ำเขียนเลขด้วยปากกาสีแดง
เลขตัวใหญ่เลยนะฮะเพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ